มาพูดเรื่องความรวยกันบ้างดีกว่า
ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าทุกคนอยากรวย

และถ้ารวยขึ้นมา ยี่สิบแปด ล้าน

นิกกี้เออนี่แหละค่ะ
ข่าวเล่าข่าวลือมันเล่ากันมาเยอะเลยบอกว่า
ใครที่ติดตามข่าวผ่านทางโซเชียลเนี่ยฮือฮานะ
เพราะว่าพาดหัวหลายเว็บไซต์นะบอกว่า
นิกกี้เฮได้พนันบอลยี่สิบแปดล้าน

ที่พูดแบบนี้เราไม่ได้สนับสนุนเรื่องการพนันนะ
แต่ว่าที่จะพูดคือเรื่องข่าวตัวเลขว่า ยี่สิบแปด ล้านได้มาจริงเหรอนิกกี้
แล้วจะเรียกเศรษฐีได้เลยใช่ไหมหรือยังไง

ไอ้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นของต่างประเทศเขา
บ้านเมืองเขาเนี่ยเรื่องการพนันออนไลน์อะไรต่างเนี่ยมันถูกกฎหมาย
กาดอกจันทร์นะที่ไทยเราไม่ถูกกฎหมายนะ
หนุ่มนิกกี้เขาไม่ได้เล่นที่เมืองไทย
คลิปที่เฮกันว่ารับทรัพย์นี่นะคุณผู้ชม
คนถ่ายแล้วก็คนโพสต์ไม่ต้องสืบนี่หน้าบานกว่าใคร
แฟนฉันเพื่อนซีนี่แหละค่ะเป็นคนโพสต์
โพสต์ปุ๊บเป็นเรื่องปั๊บเลย
คนทักหานิกกี้ทักหาแจ๊คจนตอบไม่หวาดไม่ไหว ก็คือเป็นห่วง
เป็นห่วงด้วยว่าได้มาเยอะขนาดนั้นจริงเหรอ?
รวมไปถึงเรื่องว่าเป็นการเชิญชวนคนอื่นมาเล่นมันดูไม่ดีหรือเปล่า
เมื่อวานนี้เจอนิกกี้ถามให้หายสงสัยก่อน
สรุปนิกกี้เป็นเศรษฐียี่สิบแปดล้านจริงป่ะเนี่ย
งานนี้เจ้าตัวแจงละเอียดยิบเลยบอกว่าพี่ผมได้จากพนันบอลจริงนะ

ตัวเลข๒๘ล้านเนี่ยคนไปตีเป็นเรทเงินปอนด์
แล้วไปเพิ่มไปคูณจากสี่หมื่นไม่รู้อีท่าไหนกลายเป็นยี่สิบแปดล้าน
กี้บอกอุ้ยถ้ารวยขนาดนั้นวันนี้ผมไม่มายืนตรงแก๊กดอปผมนอนอยู่บ้าน

ข่าวไปออกไงพี่ว่าผมมาได้ยี่สิบแปดล้าน
แต่เรื่องจริงผมได้สี่หมื่นเอง
ชาวเน็ตเขาก็ไปตีกันว่าสี่หมื่นปอนด์คูณสี่สิบห้าแล้วก็คูณอีกสิบหกเท่า
มันก็เลยเป็นจำนวนที่ข่าวออกไป
ถ้าผมได้ยี่สิบแปดจริงผมไม่มาจัดรายการหรอกวันนี้
บังเอิญว่ามันได้แล้วจังหวะดีใจอะ
คุณแจ๊คแฟนฉันเขาลงอินสตาแกรม

อยากจะฝากพี่นะครับว่าผมไม่ได้เล่นการพนันนะครับ
แล้วก็อย่าไปเชื่อนะครับพวกเว็บมันหลอกแล้วพี่นะ
ผมกับแจ็คไม่ไม่เล่นในเมืองไทยครับ
ติดอ่างติดอ่างติดอยู่แล้วพี่แต่ว่านานจะมาทีนึง
หมื่นบาทใช่ไม่ใช่สี่หมื่นปอนด์ไม่ต้องไปคูณเพิ่มบวกลบคูณหารให้เขา
ในเมืองไทยไม่ถูกกฎหมายนะคะย้ำไว้ตรงนี้
งานเดียวกันค่ะพี่เพชรจ้ามาเล่าโมเมนต์สุดซึ้งหน่อย
เมื่อนิวเคลียร์แล้วก็ลูกชายเนาะน้องไทก้าอย่างที่รู้ไป
ว่าช่วงนี้พี่เพชรจ้ามีการสูญเสียของครอบครัว
สำหรับทุกกำลังใจที่ทุกคนส่งมาด้วยแล้วก็เล่าเรื่องชวนขนลุกด้วย
ไทก้าลูกชายพี่เพชรจ้าเนี่ยนะบอกว่าอาม่ามาหา
ก็คือตอนที่แบบว่าอาม่ายังมีชีวิตอาม่ารักน้องไทก้ามากแล้วอาม่าเลี้ยงมากับมือไง
งานนี้คุณผู้ชมตั้งใจฟังให้จบนะขนลุกจริงอะค่ะ
นิวเคลียร์ก็น่ารักมากก็คือมางานศพทุกวัน มางานศพทุกวันอะไรอย่างนี้
ใช่ก็มีกอดแบบสู้นะพ่ออะไรประมาณประมาณนี้
เราก็ชอบแบบสอนลูกอะนะเฮ้ยกล้าถ้าเกิดแบบมีอาม่ามาหาเนี่ยต้องบอกป๊าเลยนะ
ลูกก็แค่ถามเลยว่าเนี่ยงวดนี้เลขอะไร ขอสามตัวเน่ง
วันที่อาม่าเสียไปประมาณสักสามวัน ไทก้าก็ มาเดินมาบอกวันนี้ตอนเรียนที่โรงเรียนอะ
อาม่ามาหาเลย เฮ้ยพูดเป็นเล่นนะ อาม่าเขาไป ดี บี เอส ถูกด้วยเหรอวะ
เราก็แซวเราก็บอกว่าใช่เขามายืนอยู่ข้างโต๊ะที่ไทก้าเรียนเลย
แต่ไทก้าลืมลืมขอเลขเขาอะป๊า
เอ็นดูหลาน ฉันชอบตรงนี้พ่ออุตส่าห์บีบแล้ว
ก็คือเล่าไปแบบผ่านพ้นช่วงเวลาความเศร้าโศกแล้วเนาะตอนนี้ครอบครัวก็เป็นกำลังใจ
ก็เดินหน้ากันต่อไปแต่ก็พูดติดตลกแหละเอ็นดูน้องไทก้าก็ตามพ่อสั่ง
ถ้าเจออาม่าให้ถามหาตัวเลขนะ แต่พอเจอจริงไทก้าลืม
ดีใจ พี่นักข่าวที่ฟังอยู่อุ้ยขนลุกเลย